เรื่องเพลงสนุกสนานมากเลยคุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์เรื่องเพลงมาเยอะแยะเลยนะฮะ
ระหว่างที่ส่งมาเนี่ยเราก็ฟังข่าวสารดูข่าวสารกันไป
มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของไอเดียเหมือนกีต้าเหมือนกัน
คือเวลาเราไปวัดเราจะให้อาหารปลาเนี่ยเราก็จะเห็นถุงอาหารปลาเป็นสีน้ำตาล
ใช่ไหมคุณทั่วไปธรรมดาเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมมีอาหารปลาเจ็ดสีเจ็ดวัน
สำหรับคนเกิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยเราไปดูกันหน่อยว่า

คือวัดแห่งนี้เขามีพื้นที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา

มีฝูงปลาที่อยู่ตามธรรมชาติเป็นจำนวนมาก
ก็เลยมีคนที่เขาคิดอยากจะสร้างสรรค์อาหารปลา
ให้กับปลาได้ทานกันแบบไม่เบื่อ
วันจันทร์สีเหลืองอังคารชมพูพุธสีเขียวก็ว่ากันไป

ให้ประชาชนได้มาซื้ออาหารปลา
บริจาคเขาเรียกอะไรนะอะไรเขาเรียกนะ
ให้มันอะ ให้อาหารปลาให้อาหารปลาสร้างความแปลกตาแล้วก็ดึงดูดใจนะคะ เออมาบริจาค

ยังมีอาหารปลาแบบเม็ดสำเร็จรูปแล้วก็ขนมปังวางจำหน่าย

ถือว่าบริจาคเงินแล้วกัน ทำบุญ
เอาอาหารปลาเจ็ดสีมาให้ปลาได้กินกัน
ปลามันก็มีความสุขกันไป

เวลาเราไปวัดทำบุญเนี่ยนะเราได้ทำบุญแล้วใช่ไหม
แล้วก็อย่าลืมทำทานให้อาหารปลาด้วย

คือบางคนมองว่าสีสันมันสดใสเกินไป

แต่ว่าเขาก็ต้องมีการแบบคิดออกมาแล้วว่า

ทำให้มันดูสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง